คุณชนะเนี่ยเขาชอบบอกบ่อยว่าเขาอยากโดนพึ่งต่อยอยากโดนพึ่งต่อย
ดิฉันก็บอกว่าโอ๊ยเสียดายจริงที่คุณไม่ได้ไปช่วยพี่กลุ่มนี้
เพราะว่าพี่กลุ่มนี้ไปช่วยไล่พึ่งปรากฏโดนพึ่งต่อยค่ะ
ตีรังพึ่งให้ร่วงลงมาแบบนี้ค่ะ โอ้โหน่ากลัว
แล้วไปกันหลายคนเลยนะคะสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมจะต้องเรียกว่าถอยกำลังก่อน
เพื่อไปวางแผนใหม่เพราะพึ่งแต่ละตัวเนี่ยโอ้โห โหดทั้งนั้นเลย
จริงนะพึ่งดุพึ่งโมโหก็เลยมารุมต่อยพี่เขา
ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันอบตเทวราช
ร่วมกับเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองค่ะ
บอกว่าได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือมาจากชาวบ้าน
บอกว่าให้มาช่วยตีรังพึ่งหน่อย
พึ่งเนี่ยมันมาทำรังอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่สิบหมู่สี่ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

เนี่ยค่ะรังเบอร์ร่มเลยเนี่ยเลยเห็นพึ่งไหมคะ

บอกว่าเคยโดนพึ่งเนี่ยไล่ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บมาแล้ว
พูดง่ายเคยโดนพึ่งต่อย

แต่ถ้าพึ่งต่อยสำหรับผมแล้วก็เหมือนกับพึ่งเขาได้แสดงความรัก

แต่ถ้าหากเป็นพึ่งธรรมชาติอย่างนี้อย่าให้ได้โดนต่อยเลยครับ
ชาวบ้านเขาก็ไม่โอเคแล้วนะที่เพิ่งจะมาต่อย
เพราะว่าบ้านหลังนี้มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วย

แล้วกลัวว่าถ้าหากพึ่งมันแตกรังมาอีกจะไปไล่ทำร้ายชาวบ้านแถวนั้น

พี่รัฐาตะเพียนทอง
กู้ภัยสาวสวยใจกล้าของเราไม่ได้จับแค่งูแล้วนะคะ

มาร่วมด้วยช่วยกันในการไล่พึ่งตีพึ่ง

เอาไม้ไผ่ยาวมาทำคบเพลิงขนาดใหญ่สองอัน
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือคุณเอกลักษณ์เกรดจันทร์เป็นเจ้าหน้าที่ป้องกันเนี่ย
เขานำกาบมะพร้าวนะมาสุมควันตรงโคนต้นมะม่วง

นี่ไงก็รมควันใส่พึ่งแล้วพึ่งมันยังไงล่ะ
มันก็แตกรังออกมาอย่างนี้สิคะ

บินกันโอ้โหขวักไขวกันเลยทีเดียว
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกนายหนึ่งนะก็พยายามใช้ควันจากคบเพลิง
ไล่พึ่งพยายามช่วยกันหลายคนหลายฝ่าย

ปัดปัดตัวปัดพึ่งออกไปแบบนี้

ต้องบอกนะว่ามันอันตรายจริงนะคะ

การที่จะไล่พึ่งตีพึ่งหรือต่อยต่อพวกนี้นะคะ

ตายแล้วต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะต้องหนีกระเจิดกระเจิงออกไปตั้งหลักใหม่ก่อนนะคะ
แต่สุดท้ายค่ะวิธีการที่เจ้าที่เขาทำนะคุณชนะ
ก็คือการเกี่ยวรังพึ่งลงมา
เกี่ยวรังพึ่งให้มันร่วงลงมาใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีอะนะคะ
ก็อะสอยรังพึ่งออกมาได้
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็โดนต่อเอ่อโดนพึ่งต่อยไปหลายคนทีเดียว

เออถามว่า เขาบอกว่าทำสำเร็จนะสุดท้ายภารกิจนี้สำเร็จ
ผมกำลังเปิดดูอยู่แล้วล่าสุดตอนนี้เป็นยังไง

ไม่มีไม่มีอาการข้างเคียงจากการโดนพึ่งต่อย
ไม่ใช่เขาไปทำผมที่ร้านอะไรก็ไม่รู้อยู่แถวสิงห์บุรี
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการไปต่อยพึ่งอะไรทั้งนั้น

นี่ เออเอาเป็นกู้ภัยก็สวยได้ สวยแล้ว
ดังนั้นเนี่ยเราต้องให้กำลังใจพี่กู้ภัยเรา
ลมไหนเพิ่งโดนพึ่งต่อยไปทำผมซะแล้ว
เอ้าทำไมคุณชนะก็อยากสวยให้มันสดชื่นมาไม่ได้ยังไง

แล้วถ้ามีเวลามาคอมเมนต์บอกหน่อย
โดนพึ่งต่อยเป็นยังไงบ้างครับพี่รัฐา
แต่ว่าบอกมันว่าไม่มีใครที่แพ้พิษพึ่งนะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนแข็งแกร่งจริงให้กำลังใจกันค่ะ

ใครดูแล้วไม่มีความสามารถไม่มีความชำนาญอย่าไปทำตามเพราะฉะนั้น